พาดิฉันไปที่นี่ค่ะพาไปที่นี่
ภาคตะวันออกเฉียงเหนืออีสานนะครับ
ที่จังหวัดอีสานเนี่ยโอ้ยผมบอกโอ้ยไม่ใช่สิ

ภาคอีสานมีอะไรของดีของเด็ดเยอะแยะมากมาย
อย่างหนึ่งที่อยากจะพาไปคือที่จังหวัดบุรีรำ
ที่นั่นนะโอ้โหของดีของเด็ดอย่างเช่น
ขนมจีนนี่ขึ้นชื่อ แล้ว ขนมจีนต้องกินกับอะไรกินคู่กับน้ำยา น้ำยาแกงไก่ ที่ ใช่ แล้ว อืม ค่ะ
นี่ครับพาไปร้านนี้อาจจะดูเป็นร้านเล็กเป็นรถเข็นธรรมดา
เป็นสามล้อพ่วงข้างอะไรก็ว่ากันไป
แต่รสชาติไม่ธรรมดาแล้วขายนะโอ้โห
เรียกได้ว่าขายดิบขายดีเป็นอย่างมาก
ไปที่นี่เลยนะครับกับร้านนี้คุณผู้ชมดูภาพบรรยากาศไปด้วย
จะเห็นว่าคนที่มาทานนี่เยอะมากแล้วลูกชิ้น
โอ้โหลูกมันเริ่มเทิมใหญ่กว่าลูกปิงปองอีกอะ

คนที่เขานั่งทานอยู่นะโอ้โหพูดเป็นเสียงเดียวกันเลยนะว่า
อร่อยอร่อยมาก อร่อยมาก
อย่างนี้ใส่ลงไปแบบจัดแน่นจัดเต็ม
ใส่อะไรลงไปอะ ใส่ของดีของเด็ดความอร่อยลงไปสิครับคุณผู้ชมครับ
เพราะว่าไปถามเจ้าของร้านเข้ามาแล้วมีกันอยู่สองคน
ก็คือพี่รุ่งอรุณแสนดีและคุณพี่ทวีศักดิ์ห้อยพรมมา
สองสามีภรรยาเจ้าของร้านเขาขายกันอยู่ที่นี่
คือสิ่งที่ทำให้ลูกค้าติดอกติดใจมากอย่างที่บอก
ลูกชิ้น เม็ดมันเริ่มเทิม
ลูกชิ้นใหญ่เรียกเป็นเม็ดเหรอคะลูกชิ้น
เรียกเป็นลูกค่ะ ก็ต้องเรียกเป็นเม็ดจริงๆมันเม็ดใหญ่มาก
ใหญ่กว่าลูกปิงปองโอ้โหเด้งดึงเด้งดึง
อย่างกับลูกชิ้นใยใบ้ ใส่ลงไปนี่โอ้โหเคี้ยวหนุบดับหนุบดับ
แล้วอีกอย่างหนึ่งบอกเลยว่าเวลาสั่งต้องสั่งเบา
ก็สั่งดังไม่ได้เดี๋ยวมีเรื่อง ตีน เอาอะไร
เอาเบาๆเอาเบา อ๋อพูดหวานๆ ตีนไก่ แบบนี้ไม่มีเรื่อง
แต่ถ้าพูดดังปุ๊บเฮ้ยเอาตีน นมจีนตีน ตีนไก่นะจ๊ะ นมจีน ด้วย
พูดอย่างนี้ไม่งั้นเดี๋ยวมีเรื่องแล้วนอกจากนี้เขายังมีอย่างอื่นอีกนะ
ผักสดผักต้มโอ้โหรวบรวมมาไว้ที่นี่บอกเลยว่ามากกว่าสิบอย่าง
ที่เป็นเครื่องเคียงทานกันไม่หวาดไม่ไหวเลยทีเดียวนะครับ
เอ้าแล้วเขาขายดีเนี่ยนะยืนยันคอนเฟิร์มได้ไหมว่าขายดียังไง
ยังไงบอกเลยว่าวันหนึ่งเขาเตรียมเส้นขนมจีนเอาไว้แปดสิบถึงหนึ่งร้อยกิโลกรัม
โอ้โห ขายดีมาก ก็เลี้ยงคนได้ทั้งอำเภอไม่ใช่แค่เธอคนเดียวนะรู้ไหม
แล้วก็นอกจากนี้ไอ้หนมจีนเนี่ยนะครับต้องกินกับน้ำยาน้ำยาป่าและน้ำยากะทิ

เยอะไหม โอ้โห สามหม้อใหญ่ สุดยอดขายธรรมดาคุณดูจากลูกค้านะ
เยอะมากจริง อะแล้วเนี่ยใครชอบทานผักก็ไปร้านนี้ได้
เพราะว่าผักเขาเตรียมเอาไว้วันละ หกสิบถึงเจ็ดสิบ กิโลกรัม
ขายดีมากอะ อะไรจะเยอะขนาดนั้น
ดูลูกชิ้นสิ อย่างที่บอก นะเริ่มเทิมจริง
แล้วราคาแพงไหมเอออันนี้น่าสนใจ
ราคานะครับ ชามหนึ่งถ้วยหนึ่งไม่แพงสามสิบห้าบาทแบบธรรมดา
พิเศษขึ้นมาเพิ่มเส้นก็สี่สิบห้าบาท
โอ้โหคือเขาตอนนี้เพิ่มมาเป็นสี่สิบห้าแล้วนะ
แต่ก่อนพิเศษเขาสี่สิบแต่ด้วยความที่ว่า
ยุคนี้สมัยนี้เขาเพิ่มอีกมาอีกนิดนึงแล้วกัน
ตอนนี้เป็น สี่สิบห้า แล้วตามป้ายที่เห็นนะครับ
เอ้าแล้วลองทายกันดูไหมเขาเตรียมเอาไว้เยอะขนาดนี้
ค่ะวันวันหนึ่งเนี่ยเขาขายได้กี่ชุด
ดิฉันว่าสักสองร้อยชามสองร้อยชุดไหม
เหรอ แต่น่าจะเยอะนะหลายกิโลนะคุณ

บอกกันตรงนี้เลยไม่กลัวสรรพากรไปเก็บภาษีย้อนหลัง
เพราะว่าเดี๋ยวคุณชนะจ่าย
วันละสี่ร้อยชุด ไม่ได้พูดเล่นเจ้าของร้านเขาพูดเอง
ชุดถึงต้องเตรียมมาเยอะขนาดนี้ไง
เอาล่ะเอาล่ะชาวบุรีรำแล้วก็จังหวัดใกล้เคียง
อยากจะลองไปทานดูผมว่าไปกันได้นะครับ
ผมย้ำอีกครั้งละกันนะครับว่าร้านนี้เขาขายอยู่แถว
ตลาดคลองถมหนองแปบนะครับคือขายในวันจันทร์
พระฤหัสบดีและวันเสาร์ก็คือยาวไปนั่นแหละ
คือจริงขายแทบทุกวันยกเว้นวันอังคารวันเดียวที่จะไม่ขาย
แต่เขาขายในต่างพื้นที่ต่างจุดกันไป
ผมย้ำแบบนี้ว่าวันจันทร์และวันพุธไปหาทานกันได้ง่ายมาก
เขาจะไปขายที่ตลาดคลองข้างไทยประกันชีวิต
แถวนั้นลองไปทานกันดูนะครับก็จะขายช่วงสี่โมงเย็นถึงหนึ่งทุ่ม
ก็ลองไปแต่ถ้าไปช้าเขาเตรียมไว้เยอะก็จริงแต่อาจจะหมดได้
ถ้าไปแล้วไม่ทันแล้วก็เขาขายหมดก่อนเขาขี่มอไซค์กลับบ้านไม่สนใจใครเลยนะ
เรียกควักก็ไม่ทันแล้วคือต้องบอกว่าเป็นร้านที่ขายง่าย
ร้านแบบว่าเอาเขาเรียกว่าสตรีทฟู้ดอะนะ ขับรถมาขายแต่ขายได้วันหนึ่งสี่ร้อยชุดเนี่ย อะฮะ
ไม่ธรรมดานะคุณคุณลองคิดราคาอะสี่ร้อยชุดชุดละเท่าไหร่นะสามสิบห้าบาท สามสิบห้า
สิบห้าแล้วตอนนี้ประมาณนั้นก็คิดเอาเลยกัน
หกหมื่นหมื่นกว่า อย่าไปคิดแทนเขา
ไม่ต้องหักลดต้นทุนไง
ไปคิดแทนเขาแล้วเดี๋ยวเขาจะมีแขกไปหา
เป็นอย่างนั้นก็ดี เดี๋ยวเขาจะมาว่าเราทีหลัง
ดีแน่นอนขายดีแน่นอน ถูกต้องของอร่อยแบบนี้